เป็นข่าวใหญ่ที่สุดก็คือเมื่อวานนี้
เพราะว่ามีคลิปภาพออกมาบนโรงพักที่นครสวรรค์
เป็นภาพตำรวจซ้อมผู้ต้องหาคดียาเสพติด
เอาถุงพลาสติกคลุมศีรษะจนผู้ต้องหาเสียชีวิต
นำมาซึ่งการออกหมายจับแล้วนะคะ
เราพูดแบบนี้ได้เต็มปากว่าเป็นคดีผู้กำกับโจ้พร้อมพวก

ศาลจังหวัดนครสวรรค์ออกหมายจับตำรวจเจ็ดนายที่ปรากฏตามคลิปภาพ
เบื้องต้นนะคะณตอนนี้จับกลุ่มได้แล้วห้านาย
เดี๋ยวให้ไปดูคนล่าสุดที่ถูกควบคุมตัว

นะคะนี่คือคนล่าสุดคนที่ห้าที่ถูกควบคุมตัวค่ะ
ดังนั้นตอนนี้ยังเหลืออยู่สองคน ที่ยังควบคุมตัวไม่ได้
หนึ่งในสองที่ยังควบคุมตัวไม่ได้ก็คือคนสำคัญ
ผู้กำกับโจ้ วันนี้เกิดคำถามมากนะคะว่าผู้กำกับโจ้อยู่ที่ไหน
หนีไปแล้วหรือยังยังอยู่ในเมืองไทยหรือเปล่า
คุณผู้ชมอยู่กับเราไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ เราจะหาคำตอบมาให้
ว่าตอนนี้ผู้กำกับโจ้อยู่ไหนเพราะตอนนี้ยังจับไม่ได้
ยังหลบหนีอยู่ค่ะมาไล่เรียงกันแบบนี้ค่ะ
สารจังหวัดนครสวรรค์ออกหมายจับตำรวจเจ็ดนายในคดีนี้มีใครบ้าง
ไล่เรียงกันแบบนี้เลยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกธิติสันอุทธนผล
ผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์ผู้กำกับโจ้คนนี้แหละ
ที่ยังหลบหนีอยู่แล้วก็เป็นคนสำคัญ สองค่ะที่ถูกออกหมายจับ
พันธุ์ตำรวจตรีระวีโรธดิตทองสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์
ร้อยตำรวจเอกทรงยศคล้ายนาครองสารวัตรป้องกันปราบราม
สพเมืองนครสวรรค์ ร้อยตำรวจโทธรณิน
มาสวรรณารองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.เมืองนครสวรรค์
ดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียวผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบราม
สพเมืองนครสวรรค์ก็คือดาบโบ้ที่ถูกจับล่าสุดนะคะ
ดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบราม
สพเมืองนครสวรรค์ และสิบตำรวจรีปวีกร
คำมาเร็วผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบรามสพตาคลี
นี่คือออกหมายจับทั้งหมดเจ็ดนายตามนี้นะคะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูข้อหา
ข้อหาในการออกหมายจับ ข้อหาหนักค่ะ ข้อหาหนักและเป็นข้อหาสำคัญก็คือ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยการทรมานหรือการกระทำทารุณโหดร้าย
ข้อหานี้สำคัญก็เพราะว่าระวังโทษประหารชีวิตนะคะ
ข้อหานี้คือข้อหาหลัก นอกจากนี้ค่ะก็มีข้อหาเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
ข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย อย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
ว่าจับได้แล้วห้าคน ห้าคนที่ถูกจับได้แล้วมีใครบ้าง
สรุปให้ฟังแบบนี้ค่ะพันตำรวจรีระวีโรจน์ ร้อยตำรวจเอกทรงยศ
ดาบตำรวจสุภากรสิบตำรวจรีประวีกรดาบตำรวจวิสุทธิ์
ห้าคนนี้นะคะถูกจับแล้วเหลือผู้กำกับโจ้เหลือร้อยตำรวจโทธรณิน
สองคนนี้ยังหลบหนีอยู่ ตำรวจบอกว่าพยายามที่จะตามตัว
ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะติดต่อไม่ได้เลย
อยู่ระหว่างการจัดชุดไล่ล่าเพื่อตามตัวนะคะกำลังตามตัวอยู่นะคะ
แล้วเราก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ว่าตกลงแล้วผู้กำกับโจ้อยู่ที่ไหน
ยังอยู่ในเมืองไทยไหมนี่นะคะเพราะว่าวันนี้คนพูดถึงประเด็นนี้
ทีนี้ค่ะเจ็ดคนนี้ที่ถูกสารออกหมายจับ ในคลิปเหตุการณ์ที่ได้ดูไปกันตั้งแต่เมื่อวาน
เจ็ดคนนี้อยู่จุดไหนอย่างไรบ้างโดยการใช้เป็นตัวเลข
ตัวเลขหนึ่งถึงเลขเจ็ดตามนี้เลยค่ะ
เลขหนึ่งก็คือจุดที่ผู้กำกับโจ้ยืนอยู่และพฤติการของเขา
ว่าคุณผู้ชมก็จำได้จากคลิปภาพที่ให้ดูไปเมื่อวานเดี๋ยวไปดูหมายเลขสอง
สารวัตรระวีโรธในคลิปภาพเขาอยู่ตรงนี้นะคะเขามีพฤติการอย่างไรจำได้ใช่ไหมคะ
ตามคลิปภาพเมื่อวาน หมายเลขสามคือรองสารวัตรทรงยศ
ในคลิปเขาอยู่ตรงนี้ เขามีพฤติการแบบนี้
หมายเลขสี่ค่ะรองสารวัตรธรณินค่ะนี่นะคะ
หมายเลขห้าดาบวิสุทธ์ค่ะ หมายเลขหกดาบสุภากรค่ะ
หมายเลขเจ็ด สิบตำรวจรีประวีกรค่ะเราทำเป็นตัวเลขแบบนี้นะคะ
จะได้เข้าใจง่ายว่าทั้งเจ็ดนายที่ถูกออกหมายจับ
ในคลิปภาพเขาอยู่ตรงไหนเขาทำอะไรเขามีพฤติการอย่างไรบ้างค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้มีการติดตามความคืบหน้าของคดีนะครับ
ท่านผู้ชมครับพลตำรวจเอกวิศนุปราสาททองโอสถ

การเอาไว้ได้เนี่ยดึงทิ้งไปแล้ว แต่จุดที่กลุ่มผู้ต้องหาใช้ถุงดำไปคลุม ผู้ต้องหาคดี
ยาเสพติดแล้วเขาก็เสียชีวิต ยังมีสภาพเดิมอยู่
มีทั้งพวกป้ายที่ติดตรงประตู มีเสื้อของตำรวจที่แขวนอยู่ที่ข้างฝานะครับยัง
สภาพเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักแต่เจ้าหน้าที่กันพื้นที่เอาไว้แล้วในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าคลิปที่เกิดขึ้น
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่จริงๆสภ.เมืองนครสวรรค์นะครับ จากนั้นมีการประชุมกับตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับ พล
ตำรวจเอกวิษณุเปิดเผยว่าคำให้การของผู้ต้องหาสี่คน ที่คุมตัวได้ก่อนเมื่อเช้านะครับตอนนี้มาอีกคนนึงแล้วเป็นห้าคนนะครับที่คุมได้เมื่อเย็น คือทั้งสี่คน
เนี่ยยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะฮะสำหรับตำรวจที่ยังไม่ขอเปิดเผยแต่ยืนยันว่าทั้งสี่คนให้การเป็นประโยชน์ผู้ต้องหาทั้งหมดยอมรับว่าอยู่ใน
คลิปในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เป็นบุคคลตามหมายจับจริง ส่วนการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีโดยเฉพาะผู้กำกับโจ้ ทางผบตรก็มอบ
หมายให้ไปเร่งดำเนินการจับกลุ่มให้ได้โดยเร็วที่สุด โดยก่อนหน้านี้มีการลงนามคำสั่ง ให้ผู้กำกับโจ้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว
จะมีการส่งเรื่องให้ผบตรเนี่ยลงนามคำสั่งให้ตำรวจอีกหกคนนะที่ร่วมขบวนการเนี่ยต้องออกจากราชการด้วย ส่วนพฤติกรรมของผู้กำกับโจ้ที่ทำลงไปนะครับ
ผู้ชมครับ ทางพลตำรวจเอกวิษณุบอกว่าถือว่าเป็นพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมทารุณมากและยอมรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมกับฝากไปถึงผู้กำกับโจ้นะฮะ ท่านพลตำรวจเอกวิษณุบอกนะครับฝากไปถึงผู้กำกับโจ้ถ้าดูข่าวอยู่
ถ้าดูข่าวอยู่เนี่ยขอให้ออกมามอบตัวซะ
เพราะตัวเองเนี่ยถือว่าก็เป็นผู้พิทักษ์สันติราช

ถ้าไม่มามอบตัวยืนยันว่ายังไงจะต้องไปจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้
ซึ่งทางเจรตำรวจแห่งชาติบอกว่าขอยืมคำพูดของพบตรหน่อย
นิ้วไหนร้ายก็ต้องตัดทิ้งนะฮะตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่า
ยังมีนิ้วร้ายที่ต้องตัดทิ้งอีกหรือไม่
นี้อีกไหมนะครับมาให้ข้อมูลได้เลยนะครับก็จะดำเนินคดีเพิ่มเติมแต่เบื้องต้นตอนนี้ศาลออกหมายจับแล้วคดีฆาตกรรมเนี่ยมันมีพยานหลักฐานเพียงพอแล้วนะครับอันนี้เป็นการประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงนะ ละเมิดกฎหมาย ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ นะครับ มันมันมันเลวร้ายมากไง ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับมา
แล้วที่ที่ให้ข้อมูลไปแล้วว่า นิ้วร้ายเนี่ยที่ต้องตัดทิ้งเนี่ย แล้วตัดทิ้งให้หมดแล้วตัดให้เร็วด้วย นะครับที่ท่านผบตรให้ให้ข้อมูลไปเมื่อวานเนี่ยนิ้วร้ายต้องตัดทิ้งเนี่ย ท่านสั่งมาว่าเช้าให้ตัดให้เร็วด้วยนะครับไม่ใช่ตัดทิ้งอย่างเดียว ภูมิกับโจ้นี่เป็นภูมิกับการสภ.เมืองนครสวรรค์
ถือว่าอยู่ในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหกนะครับ
ก่อนจะถูกให้ออกจากราชการถูกออกหมายจับเนี่ย
ถูกสั่งย้ายไปที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหกนะฮะ
ซึ่งก็มีข่าวว่าเป็นเพื่อนสนิท
เป็นแฟนนุ่มของลูกสาวของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
วันนี้พลตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาศนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกซึ่งเป็นโคศกของภูธรภาคหกเนี่ยนะครับ
ท่านออกมาบอกนะครับออกมาแถลงข่าวถึงคดีที่เกิดขึ้น
บอกว่าก็ต้องขอโทษแล้วก็ขออภัยประชาชนด้วย
ตำรวจก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก
ส่วนคนที่เอาคลิปวีดีโอมาเปิดเผยก็ต้องขอขอบคุณนะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนด้วยที่นำเสนอข่าว
จะได้สะท้อนให้เห็นว่าบ้านของเราเนี่ยมีสิ่งสกปรกที่ต้องทำความสะอาดอีกเยอะ
ยืนยันว่าตำรวจภูทรภาคหกจะดำเนินการทุกอย่างอย่างเด็ดขาด
เพื่อให้ผู้ต้องหารับโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตให้ได้
นี่นะฮะทางโฆษกกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหกยืนยันนะครับ
ส่วนเบาะแสของภูมิกับโจ้กับพวกที่ยังหลบหนีอยู่นะฮะ

แนวทางการสืบสวนเชื่อว่ายังอยู่ในประเทศไทย
จากข้อมูลพบว่าภูมิกับโจ้ปรากฏตัวครั้งสุดท้าย
คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
วันนั้นเนี่ยมาเซ็นชื่อที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
หลังจากถูกคำสั่งย้ายมาที่นี่ตอนตั้งกรรมการสอบ
ตอนที่มีการร้องเรียนกันในเรื่องนี้
แต่จากนั้นจันทร์ยี่สิบสามสิงหาคมแล้วก็อังคารยี่สิบสี่สิงหาคมติดต่อไม่ได้
ไม่มีใครเจออีกเลยถือว่าขาดราชการนะครับ
แล้วก็มาวันนี้ก็ถูกให้ออกจากราชการนะครับ
คดีนี้ประเด็นสำคัญก็คือการฆ่าคนตายซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติมองว่า
กลุ่มผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่ตำรวจ
แต่คือโจรที่เอาเครื่องแบบมาใส่แล้วฆ่าประชาชนโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง
ประโยคนี้สำคัญเลยนะคะเนี่ยค่ะ
เขาคือโจรที่เอาเครื่องแบบมาใส่แล้วฆ่าพี่น้องประชาชนโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองอะ ครับ
ส่วนเรื่องที่ ไปทำร้ายเขาไปรีดเงินจากเขาเนี่ยนะครับ
ทางกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหกยืนยันว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยนะฮะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องนี้เท่านั้น
เรื่องราวต่างเส้นทางการเงินจากไหนมาถึงภูมิกับโจ้แล้วไปถึงไหนไปถึงอะ
ใครอะไรยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะไปตรวจสอบให้หมดเลย ขอเรียนว่า เราเสียใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขออภัย พี่น้องประชาชน ในเรื่องนี้ นะครับขอขอบคุณเจ้าของคลิป และสื่อมวลชน ที่เป็น
กระจก ส่องให้เห็นว่า บ้านของเรามีสิ่งสกปรกและต้องทำความสะอาด ขอยืนยันว่า ตำรวจภูธรภาคหกจะดำเนินการสอบสวน
และดำเนินคดีผู้เกี่ยวข้องทุกราย ตามกฎหมาย นะครับ
ขณะนี้ได้ทำการจับกลุ่มแล้วสี่ หลบหนีไป
เราได้แจ้งพรมแดน รอยต่อประเทศเพื่อนบ้าน
และก็หน่วยตรวจคนเข้าเมืองและตำรวจตะเวนชายแดน
เพื่อสกัดกั้นผู้ต้องหาทั้งสามรายที่หลบหนีอยู่
เชื่อว่ายังอยู่ในประเทศไทยและมีความสามารถ คือ
วันนี้เนี่ยตำรวจไปค้นบ้านพักของภูมิกับโจ้นะฮะ
อยู่แถวรามอินทรากรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ
ย่านรามอินทราเนื้อที่ห้าไร่กว่า
ใช่ค่ะแล้วถ้าคุณผู้ชมได้เห็นภาพโรงจอดรถของบ้านเขาเนี่ยค่ะโอ้โหนี่ค่ะรถหรูเพียบเลยนะคะบ้านมีสระว่ายน้ำ
รถหรูนี่ยี่สิบกว่าคันอะนะคือตัวบ้านเนี่ยคาดว่ามูลค่าเนี่ยหกสิบกว่าล้าน ใช่ค่ะประเด็นนี้คนก็ตั้งข้อสังเกตนะคะ
ทำธุรกิจอื่นอื่นหรือเปล่าแต่ก็ค่อนข้างจะร่ำรวยอะค่ะ
อายุสี่สิบเอ็ดเติบโตมาจากตำรวจปราบรามยาเสพติด
จนมาเป็นภูมิกับการสพเมืองนครสวรรค์
คือบางคนถึงขั้นบอกเส้นทางเกี่ยวกับเรื่องรถหรูเลยนะ
ใช่อันนี้เป็นอีกประเด็นนึงที่สำคัญเลยนะ
ไปเอารถหรูมาจากประเทศเพื่อนบ้านซื้อถูก
เพราะว่าเขาราคาถูกกว่าบ้านเราเอาเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย
แล้วก็ไปร่วมมือกับเจ้าหน้าที่บางหน่วยงาน
จนถึงขั้นไปได้ค่า ในการเปอร์ทรงเปอร์เซ็นต์ในการประมงประมูลอะไรพวกนี้

วันนี้ไปตรวจเนี่ย ย่านรามอินทรากรุงเทพนะฮะเนื้อที่ห้าไร่กว่านะครับ
แต่แน่นอนแล้วครับไม่เจอตัวภูมิกับโจ้นะฮะก็เจอคนในบ้านนะครับ
ก็มีการสอบถามกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวภูมิกับโจ้ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ที่มีการมองกันว่าเอ๊ะภูมิกับโจ้เนี่ย
เขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับลูกสาวของในตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ในพื้นที่ภูทรภาคหกก็คือเป็นเพื่อนชายคนสนิทของลูกสาวของท่าน
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกอะนะฮะ เรื่องนี้นะครับ
พลโนตรีเอกลักษณ์โคศกกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหกบอกว่า
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกเนี่ยให้มาชี้แจงแทนหน่อย
ชี้แจงต่อสื่อมวลชนขอยืนยันว่าผู้กำกับโจ้
ไม่ใช่คนในครอบครัวของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
ไม่ใช่ญาติพี่น้องด้วยเป็นแค่คนที่มาสนิทสนมกับลูกสาว
ของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกลักษณะก็คือเข้ามาจีบ
อยู่ระหว่างการคบหาดูใจยังไม่ได้แต่งงานกัน
ไม่ได้มั่นหมายกันด้วยค่ะเพราะบางข่าวเนี่ยหรือว่าบางคนไปบอกว่าเป็นลูกเขย
บางคนบอกเตรียมจะแต่งงานกันเร็วนี้ ซึ่งขอยืนยันว่าไม่ใช่
และเชื่อว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย ลูกสาวของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
ก็คงจะยุติความสัมพันธ์ไป อีกประเด็นที่สงสัยว่า
สนิทสนมกันขนาดไหนนะถึงขั้นที่ว่าผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกเนี่ย
ให้ผู้กำกับโจ้เนี่ยได้ย้ายมาเป็นภูมิกับสพเมืองนครสวรรค์
ในพื้นที่ภูทรภาคหกเลยหรือเปล่า พลตรีเอกลักษณ์ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกไม่เคยช่วยเหลือ
เกี่ยวกับเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้งหรือว่าให้ภูมิกับโจ้เนี่ย
ได้มาเป็นผู้กำกับการสพเมืองนครสวรรค์เลยครับ
ขออนุญาตเป็นผู้แทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกชี้แจงเช่นนี้นะครับ ผู้กำกับโจ้มิใช่ญาติในตระกูลของท่านผู้บัญชาการ เป็นแค่คนรู้จักและมาชอบลูกสาวของท่านผู้บัญชาการเท่านั้น นะครับและไม่เคยมาอาศัยอยู่ในบ้านท่านผู้บัญชาการ
สนิท เขาเรียกอะไรจีน นะครับนอกนั้นยังไม่มีความสัมพันธ์อื่นใด นะครับ
ก็เป็นไปตามกฎหมายก็ตอนนั้นเขาคบหากันอยู่
เขาคงเข้ามาเยี่ยมกันได้บ้าง ถูกไหมครับ
แล้วไม่มีใครรู้หรอกครับว่าวันนี้จะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น
ถ้าท่านรู้ท่านคงไม่ให้เข้าบ้านหรอก
คือเรื่องนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมแล้วก็ต้องเข้าใจ
คนที่ภูมิกับโจ้ เขาเคยรู้จักคบหาด้วยทั้งในปัจจุบันหรือว่าในอดีตด้วยนะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยเหมือนกับโดนหางเลขไปด้วย
ซึ่งความจริงเขาก็ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือว่าเกี่ยวข้องหรือว่ารู้เรื่องอะไรกับสิ่งที่ภูมิกับโจ้ได้ทำลงไป
ทั้งที่เป็นคลิปในปัจจุบันหรือว่าจะเป็นในอดีตก็แล้วแต่

พากษ์วิจารณ์อะไรเขาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

หลายคนบอกว่าก็เป็นห่วงเรื่องเอ๊ะตำรวจที่เอาคลิปมาเปิดเผยเนี่ย

ทางกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหกยืนยันนะครับว่า
เดี๋ยวจะคุ้มครองแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดี
แล้วต้องไปสอบปากคำในคดีนี้เพิ่มเติมด้วย
เพราะเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการ
เรียกรับเงินซึ่งในช่วงเวลานี้เนี่ย
ห้องคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยมีอยู่สองคนคือคุณมาวินที่เสียชีวิตที่ถูกทำร้ายกับอีกห้องนึงเนี่ย
คือภรรยาของเขาก็ต้องไปไล่คดีตรงนี้ด้วย
ที่สังคมคาใจเรื่องเอกสารการตายที่ระบุว่า มาวินเนี่ยเสียชีวิตจากพิษของสารแอมเฟตามีน
ตรงนี้นะฮะ เจรตำรวจแห่งชาติบอกว่าได้รับเรื่อง แล้วเดี๋ยวจะเรียกแพทย์ที่ลงความเห็นในการชนะสูตรเนี่ย
มาสอบถามมาสอบปากคำว่ามันยังไงกันแน่ มีส่วนรู้เห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ ภูมิกับโจ้หรือเปล่า
เพราะแพทย์ที่ระบุสาเหตุการเสียชีวิต ก็ต้องรับผิดชอบกับเรื่องผลวินิจฉัยที่ลงความเห็นมา
หากพบว่าเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินคดีเหมือนกัน
แต่พี่หนุ่มกัญชัยบอกว่าได้คุยกับคุณหมอที่ชนะสูตรครั้งแรกแล้ว บอกว่าทางตำรวจเนี่ยเขาก็ พามาวินมาส่ง
แล้วก็บอกว่าเป็นผู้ต้องหาที่วิ่งหนีตำรวจวิ่งหนีตำรวจแล้วก็หัวใจวายอะไรอย่างนี้
นะก็ไปพบสารเสพตกเสพติด
ด้วยทางตำรวจก็เลยบอกว่างั้นภูมิกับขอให้เขียนเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยสันนิษฐานว่าจากพิษของสารแอมเฟตามีนได้ไหม

ส่วนจะแถลงตอนไหนอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอฟังความคืบหน้ากันอีกทีก็แล้วกันนะครับ
ล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ได้แจ้งให้กับประชาชนที่เคยตกเป็นผู้เสียหายจากการกระทำของภูมิกับโจ้กับพวกนะครับ
รวมทั้งตำรวจคนอื่นด้วยก็ได้นะฮะ
ส่วนผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ยังถูกคุมตัวอยู่ที่สพเมืองนครสวรรค์นะครับ
ค่ะเท่ากับว่าตอนนี้ได้ห้าคนแล้วค่ะ
ทีนี้ล่ะค่ะก็อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมาก
ถามว่าเอ๊ะมันเคยมีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นไหม
ผู้กำกับโจ้กับพวกเคยก่อเหตุก่อนหน้านี้บ้างไหม
ก็นี่แหละค่ะอย่างที่ผู้บังคับบัญชาบอกว่า
ใครเคยตกเป็นเหยื่อหรือใครเคยเป็นผู้เสียหาย

ส่วนวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ไปที่บ้าน
ของผู้ต้องหาที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือที่เจ้าหน้าที่ไปเจ้าหน้าที่บอกว่าก็อยากจะไปพูดคุย

เพื่อจะนำข้อมูลไปประกอบสำนวนคดีนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายค่ะตำรวจพิสูจน์หลักฐานภาคหก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์ประมาณสิบนายนะคะ
ไปที่บ้านของนายจิรพงศ์ธนพัฒน์หรือมาวินอายุยี่สิบสี่ปี
บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะอยู่ในอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าจะขอเข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็นำโดรนนะคะนี่ค่ะก็จะสำรวจรอบบ้าน
แต่ต้องบอกก่อนว่าคือบ้านหลังนี้ไม่ใช่จุดที่เกิดเหตุ
เพราะว่าตามคลิปภาพเราเห็นแล้วล่ะว่าจุดที่เกิดเหตุคือโรงพัก
แต่ด้วยความที่เจ้าหน้าที่เขาจะขออนุญาตเข้าไปพูดคุย
กับคุณพ่อคุณแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เพื่อจะนำข้อมูลไปประกอบสำนวนคดี
คือในบ้านเนี่ยก็มีคุณพ่อคุณแม่และภรรยาของผู้เสียชีวิตเขาอยู่ในบ้านหลังนี้
ทีนี้ค่ะก็ทางในบ้านก็อนุญาตให้เจ้าหน้าที่เข้าไปสองสามนาย
อย่างที่เห็นในภาพอะค่ะก็ไปพูดคุยด้านในนะคะคุยกันอยู่เป็นชั่วโมงค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ออกมาพร้อมกับเอกสารแฟ้มหนึ่ง
ทีนี้ค่ะรองผู้กำกับสพเมืองนครสวรรค์พันตำรวจโทวินัยมหาวงนัน
ก็ให้ข้อมูลนะคะบอกว่าคือที่เจ้าหน้าที่ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิต
ประสงค์สำคัญก็คืออยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากครอบครัวของผู้เสียชีวิต
นำไปประกอบสำนวนคดีแต่ถ้าจะถามรายละเอียดว่า

ขออนุญาตไม่เปิดเผยรายละเอียด
เพราะจะไปกระทบกับรูปคดี
ทีมข่าวก็ถามรองผู้กำกับสพเมืองนครสวรรค์
เกี่ยวกับคลิปการทรมานผู้เสียชีวิตนะคะ
คือทางครอบครัวเขาติดใจเอาความหรือไม่

รองผู้กำกับสพเมืองนครสวรรค์ปฏิเสธ
ที่จะตอบคำถามในประเด็นนี้ ไม่อยากพูดถึงอะไรนะ เงียบๆเป็นการมาเยี่ยมเขาด้วยนะเราในฐานะตำรวจก็มาเยี่ยม
เขามามามาเรื่องอื่นนะมาเรื่องอื่น ค่ะพอหลังเป็นข่าวแบบนี้ค่ะทางครอบครัวเขาพูดอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เขาก็ก็ไม่ ไม่อยากพูดถึงอะไรนะตอนนี้เงียบๆไม่ได้
พูดอะไรนะครับนะครับเขาเขาก็เสียใจนะอืมครับ ตอนประเด็นนี้ผมผมไม่ขอตอบเนาะมันมันไม่ดีนะครับนะ
คือไม่ไม่ขอตอบนะครับนะไม่ไม่ขอตอบเพราะมันเป็นผลในทางคดีนะ
ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นข่าวไปบ้าง
เพราะมีรายงานข่าวในลักษณะที่ว่า
ผู้กำกับโจ้ให้เงินห้าล้านบาท

ของผู้เสียชีวิตไม่แน่ใจว่าให้กับท่านไหนอย่างไร

เหมือนกับเป็นการต่อรองลักษณะประมาณนี้นะคะ
นักข่าวของเราก็บอกว่าน่าจะเป็นประเด็นนี้แหละที่มันมีข่าว
พูดถึงกันอยู่ว่าจริงไม่จริงอย่างไร

แล้วก็ไปหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีค่ะ
ท่านผู้ชมหลายท่านที่ส่งข้อความเข้ามาถาม
เอ๊ะ ไปปิดหน้าปิดตาให้กับผู้ต้องหาทำไม
อายุยังไม่ถึงสิบแปดหรือยังไง
นี่เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับท่านผู้ชมครับ
อย่างภาพที่เห็นว่านำตัวผู้ต้องหาเข้ามาเนี่ย
คือผู้ต้องหาเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะขอเรื่องของ ใส่หมวก
ปิดบังใบหน้าได้ขอไม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวได้
ขอไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

นี่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมเห็นภาพที่เป็นภาพตามหมายจับเนี่ย
อันนี้เขาจะเปิดหน้าเปิดตาชัดเจน
แต่ตรงนี้ถ้าผู้ต้องหาเขาร้องขอว่าเขาขอปิดอย่างนี้
เขาขอใส่แบบนี้แบบนี้อันนี้เป็นสิทธิ์ของเขา
ค่ะแล้วคุณผู้ชมบอกว่าเห็นภาพภาพนี้คือตำรวจ
จับตำรวจที่ก่อเหตุอันโหดร้ายโหดเยี่ยม
ประชาชนพูดไม่ออกจริง
ไม่รู้จะพูดว่าอะไรดีกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะเรื่องนี้มันมีหลายมุมหลายมิติ

เราจะให้รายละเอียดคุณผู้ชมแบบครบถ้วนเลย
มาดูมิตินี้เรื่องระหว่างทนายความสองคนที่ให้ข้อมูลโต้กัน
ต้องเล่าต้นเรื่องแบบนี้ก่อนคือจริงจริงแล้วคดีนี้ค่ะ
มันเริ่มต้นจากทางเพจของทนายเดชากิติวิทยานันท์ให้ข้อมูลเอาไว้
แล้วเมื่อวานนี้เพจของทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเอาคลิปมาโพสต์
คือเมื่อวานนี้ทีมข่าวก็ไปถามทนายเดชาว่า
ทนายเดชาเปิดเรื่องนะทนายมีคลิปนี้หรือเปล่าทำไมไม่โพสต์
นายเดชาบอกว่ามีแต่เก็บเอาไว้ไม่อยากโพสต์

แล้ววันนี้ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยค่ะโพสต์หลักฐานแชทกับตำรวจชั้นผู้น้อยที่ส่งคลิปมาให้
คือก่อนหน้านี้ตำรวจคนนี้ส่งให้อีกคน
เพื่อแลกกับการไม่เผยแพร่และลบคลิปทิ้ง
โดยโพสต์นี้นะคะเป็นภาพข้อความแชทของตำรวจที่ส่งมาถึงทนายตั้ม
มีข้อความระบุว่าเชื่อไหมครับทุกคน
ก่อนหน้าที่คลิปจะถึงมือผมตำรวจ
ศผู้น้อยแต่ใจใหญ่ผู้ที่สิ้นหวังและอยากได้ความเป็นธรรมให้กับผู้ต้องหาที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมได้ส่งคลิปนี้ให้คนคนหนึ่งแต่คนที่ได้รับคลิปกลับนำคลิปไปเรียกขอผลประโยชน์กับฆาตกร
ผมเห็นคนชื่นชมเขามากมายว่าใจกล้าสุดยอดแต่ความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้
ดูแล้วพิจารณากันเองนะครับแฮชแท็กใจไม่ถึงหลบไปคนรุ่นใหม่จะเดิน
จากนั้นทนายตั้มก็ได้ตอบความเห็นในโพสต์ของตัวเองว่าคดีดังระดับประเทศขนาดนี้
หลักฐานไม่จริงผมไม่นำมาลงแน่นอนครับและผมได้รับอนุญาตจากเจ้าของเรื่อง
ให้นำมาลงเรียบร้อยทุกคนต้องตาสว่างกันนะครับ
ทีมข่าวก็เลยโทรไปถามทนายตั้มทนายตั้มบอกว่าจำเป็นต้องออกมาเปิดเผยคลิป
ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญโพสต์ลงโซเชียลประชาชนจะได้รับรู้
ทุกอย่างได้รับการอนุญาตจากคนที่ให้ข้อมูลแล้วและต้องการให้เกิดความยุติธรรมให้เร็วขึ้น
ไม่ได้มองว่าเป็นการทำให้ผู้ต้องหาหลบหนีเพราะหลังลงคลิป
ตำรวจก็เซ็นคำสั่งให้ผู้กำกับโจ้ย้ายออกทันทีมีการออกหมายจับอย่างรวดเร็ว
ส่วนที่โพสต์ข้อความแชทกับตำรวจชั้นผู้น้อยที่มาขอร้องให้ตัวเองเปิดเผยคลิป
ก็ได้ลงคลิปนี้แต่ปรากฏว่าคือจริงแล้วตำรวจชั้นผู้น้อยคนนี้
เคยเอาคลิปเนี้ยไปให้อีกคนนึงแล้วแต่คนนั้นกลับกลายเป็นว่าไปเรียกรับ
ผลประโยชน์จากผู้กำกับโจ้อีกทีหนึ่งแต่ขอไม่เอ่ยว่าบุคคลคนนั้นคือใคร

ที่เขาพูดมาเนี่ยครับเหมือนกับว่าเอาคลิปเขาไปนะครับ
แล้วก็มีการไปต่อรองว่าเนี่ยถ้าเกิดมีหลักฐานอยู่แค่นี้
ตอนนี้ไม่มีคลิปเนี่ยตัวเขาเนี่ยก็สู้คดีนะครับ
แล้วก็อาจจะชนะคดีได้นะครับหมายถึงตัวผู้กำกับนะ
อืม ส่วนเอ่อตัวเขาเนี่ยก็ไปกดดันเรื่อยๆแต่ไม่เอาคลิปออก
กดดันโดยการไปออกสัมภาษณ์สื่ออย่างงู้นอย่างนี้
และอีกด้านหนึ่งก็มากดดันกับทางผู้กำกับนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ
จะเอาไหมคลิปไม่งั้นเดี๋ยวจะไปออกสื่อแล้วนะหรือว่าอะไรแบบนี้
จะไปแจ้งความไหมเขาบอกว่าถ้าไม่แจ้งความเนี่ยเป็นหมาเลย

สังคมตัดสินนะก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่าพยานที่เขาเป็นคนในนี่มาเนี่ยเขาไม่สะดวกใจหรอกครับว่าที่จะเอาเขาเอาเขาไปออกสื่อหรือว่าจะไปให้การหรือว่าอะไรเนี่ย เพราะว่าตอนนี้เขาเขากลัวกลัวตัวเขาเองว่าจะเอ่อถูกฆ่าครอบครัวจะไม่ปลอด
ดภัยนะครับ ถ้าเกิดผมไปแจ้งความเนี่ยด้วยเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ จะทำให้ตัวเขาเนี่ยชีวิตเขาทั้งชีวิตเนี่ย
คือทนายตั้มไม่ได้เอ่ยถึงชื่อใครนะฮะบอกว่าคนคนหนึ่งนะครับ
แต่ก็แน่นอนแล้วครับว่าเหมือนกับว่าทัวร์เนี่ย
ไปลงที่ทนายเดชา เพราะว่าเป็นคนเปิดเผยเรื่องนี้เอาไว้เป็นคนแรก
เปิดเผยเป็นข้อมูลนะไม่ได้เปิดเผยคลิปก่อนที่จะเป็นข่าวขึ้นมา

ทนายคลายทุกข์ นะฮะบอกว่าการเอาคลิปคดีตำรวจคุมหัวผู้ต้องหา
ขาดอากาศมาเปิดเผยจนทำให้คนร้ายหลบหนีไป
ไม่สามารถจับตัวได้ทำให้เกิดความเสียหายในกระบวนการยุติธรรมเป็นอย่างมาก
แล้วก็บอกด้วยว่าตัวทนายเดชาเนี่ยเพิ่งได้คลิปเมื่อวานนะฮะ
ไม่ใช่ว่าได้คลิปมาก่อนหน้านี้นานแล้วเพิ่งได้เมื่อวานแค่นั้นเอง
เพราะฉะนั้นยืนยันได้ว่าไม่เกี่ยวข้องกับการไปรับผลประโยชน์อะไรจากใคร
ไม่เคยติดต่อไม่เคยรู้จักภูมิกับโจ้เพื่อเรียกเงินยี่สิบล้านบาทอะไรเลย
ถ้าเรื่องจริงคุณต้องไปแจ้งความจับผมเลย ต้องหมาขี้เลื้อนต้องร้องเอ๋ง ร้องเอ๋งเอ๋งเอ๋งเอ๋งเอ๋ง เป็นหมาขี้เรื้อนเลยร้องอะไรนะ มีเห็นเมื่อเช้ามีไลฟ์สดบอกโฮ่งโฮ่งโฮ่ง เออต้องห้องห้องเลยนะต้องอย่าง
ผมได้ผลงานอะไรก็เรื่องของคุณไงแต่คุณจะมาพูดทำให้ผม

ก็เหมือนกับว่าคุณต้องการสร้างผลงานเพราะคุณกับผมไม่ถูก
กันอยู่แล้วไง โอเคประชาชนอาจจะได้ประโยชน์ได้เห็น
เงี้ยแต่แต่ปรากฏว่าคนร้ายก็หนีเลยตอนนี้ก็ภูมิกับ
ไปไหนนะ ที่จะ หลอกกันมาจะสำเร็จแล้วแหละ เออ ฮะแล้วเขาจะหนี
ทำไมอะถูกไหมแต่พอปล่อย คือทนายเดชาบอกว่าก็ได้คลิป
วันเดียวกับทนายตั้มนั่นแหละ นะได้ก่อนทนายตั้มเนี่ย ค่ะ
ชั่วโมงนึงเพียงแต่เลือกไม่เปิดเผยแล้วก็ส่งให้
ตำรวจเพื่อเขาให้ให้เขาไปไล่จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาต่อเนี่ย
กลายว่าตอนนี้ผู้ต้องหาหนีอันนี้ในมุมทนายเดชานะ
นะคะ ท่านผู้ชมครับคดีของภูมิกับโจ้เนี่ยบุคคลใน
วงบันเทิงแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะฮะอย่างคุณ
ฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์โพสต์ข้อความนะครับ บอกว่าอำนาจเป็น
สิ่งเสพติดติดแฮชแท็กภูมิกับโจ้ด้วย คุณอั๋นภูวนาถบอกว่า
ตำรวจเลวเนี่ยมีจริงแต่ตำรวจดีก็มีเยอะแต่ถ้าตำรวจ
ดีไม่ทำอะไรกับตำรวจเลวเลยเนี่ยเรายังจะถือว่า
เขาเป็นตำรวจดีอยู่ไหมโอ้แล้วก็อีกหลายคนนะครับที่
แสดงความคิดเห็นกันออกมาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ ค่ะ